ผู้ชายคนนี้ไปรับกล่องพัสดุจากบริษัทขนส่งเอกชน
แต่พอได้ปั๊บก้มดูมันเป็นอย่างนี้
มาอย่างนี้เลย โอ้ย จะว่า
จะว่าเป็นการตรวจสอบสินค้าข้างในก็ไม่น่าจะใช่ดูจากรูแล้ว

ข้างในเป็นดูก็รู้ว่าใบกระท่อมอ่าแล้วแล้วมันยังไงนะฮะ
กล่องพัสดุเป็นรูใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับเอามือล้วงเข้าไปหยิบได้เลยแหละ
ได้สบายเลยในกล่องเต็มไปด้วยใบกระท่อมครับ

ฝากเรื่องหน่อยครับผมไม่รู้ว่าขนส่งเขาทำงานกันอย่างไร
จะต้นทางหรือปลายทางแต่ของถึงมือผมเป็นแบบนี้
แล้วใครจะรับผิดชอบถึงมันจะไม่ได้แพงอะไร
แต่ก็ต้องทำมันถูกแต่ก็ต้องทำให้มันถูกต้อง
ส่วนอีกโพสต์ระบุชื่อบริษัทขนส่งพัสดุเอกชนแห่งหนึ่ง
ทีมข่าวนะครับได้พูดคุยกับผู้โพสต์ชื่อนายเอกนะฮะ
เขาสั่งซื้อใบกระท่อมมาขายเพื่อหารายได้
วันเกิดเหตุมีพนักงานบริษัทขนส่งเอกชนแห่งหนึ่ง
โทรศัพท์มาบอกอ้าวคุณมารับพัสดุด้วย
เขาก็ไปถึงพนักงานก็ส่งกล่องพัสดุ
โอ้โหรูเบอร์เลอร์เลยเนี่ยรูแบบนี้นะครับรูเบอร์เลอร์เลย
ก็เลยถามว่าทำไมกล่องมันเป็นแบบนี้ใครจะรับผิดชอบ
แต่พนักงานตอบเลยนะตอบแบบโอ้โหเข้าใจเลย
อธิบายเข้าใจเลย ไม่รู้ ครับ

เข้าใจง่าย ค่ะ ไม่รู้ เข้าใจว่าไม่รู้
จึงนำกล่องกลับบ้านมาแบบงง
พอเอาใบกระท่อมออกมานับออกมาชั่งเออมันหายไปส่วนหนึ่งนะ
คิดเป็นมูลค่าก็ไม่มากหรอกนะฮะ
แต่ที่มันมากคือความรู้สึกที่เสียไป

เพื่อให้บริษัทขนส่งพัสดุเอกชนเนี่ย